ทานกับคุณอีทโปรงลางสะออน

เป็นเมนูพิษดารที่คุณอีทเขาบอก
โอ้โหมันอร่อยใครอร่อยมันฉันอร่อย

แซนวิชสูตรชาว กาฬสินธุ์กันนะครับก็
ง่ายๆครับเรามีขนมปังหนึ่งชิ้น
แล้วก็ใส่ไส้ที่เราชอบอย่างผมชอบกินนะนี่
ใกล้นะครับผมก็จะทำเป็นไส้

แล้วก็พับเข้าอย่างนี้แหละครับแล้วก็กิน

ใครไม่เคยทานก็ลองจะมาทำแซนด์วิชกันนะครับ
ใครเคยทานงูบอกต่อกันหน่อยแล้วมาทำเป็นแซนวิชแบบนี้ด้วย
ไม่ไหวคุณมาชวนเมนูแบบนี้ตอนเที่ยงนี้ฉันไม่สู้จริง
รสชาติมันจะเป็นยังไงนะแล้วทำมาเป็นแซนวิชแบบนี้นะครับ
คือคุณอีทโปรงลางหรือว่าคุณสมพงศ์คุณาประถม
เขาโชว์เปิดพิษดารกินแซนวิชโงงู และโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แคปชั่นบอกว่านานกินทีแซนวิชงู
แฮชแท็กสแตกแดกตับ

สแตกหรือซิแตกแปลว่ากินเกลี้ยง

ซี่แตกสแตกแดกตับแดกไต

มีคนที่เป็นแฟนคลับคุณอีท
ก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะ
บอกว่ากินสดแบบนี้ระวังมีพญาตินะนะฮะ
เดี๋ยวก็มีดราม่าตามมานะพี่อีทนะหรือว่าสัญหาแท้เลย
นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของหลายคน
แต่ว่าอันนี้ก็ถูกโพสต์แชร์ออกไปเยอะเลยนะคุณนะดูสิ

ไม่ต้องถามเลยค่ะไม่กล้าค่ะ
เป็นบอกว่าสูตรเด็ดจากกาลสินนะฮะ
ก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ